คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้หน่อยค่ะเป็นความทุกข์ร้อนของ ชาวบ้านเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์
มีผู้ชายคนหนึ่งอัดคลิปมาให้เราได้ดูนะคะแล้วให้สังคมได้ดูค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่ามันเหมาะสมหรือเปล่างานกาชาติกาลสิน
เปิดเพลงดังกระหึ่มแล้วหันลำโพงอะค่ะ
ไปทางโรงพยาบาลประจำจังหวัดโอ้โหทั้งผู้ป่วยทั้งญาติผู้ป่วย

คือไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เราพยายามจะบอกว่า
งานกระชาติ เราจะให้มีได้ แต่มันคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชา

แล้ว
เนี่ย มาตั้งเวที
พวกเรานี่พยายามบอกเลยว่า

พวกมึงดูหน่อย

กับพวกมึงไหม แล้วตรงเครื่องเสียง
ตรงขนาดนี้แล้วมันก็เปิดเสียงดังไอ้ข้างในมีความสุข
ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ข้างนอกเนี่ย ตึกเขาเดือดร้อนขนาดไหน

อันนี้เอาแบบข้อเท็จจริงนะ
เท่าที่เราฟังพี่เขาตอนที่เขาอัดคลิปนี้

คือพี่เขาก็ต้องตะโกนแข่งกับเสียงใช่ไหม
เหมือนเวลาเรารายงานข่าวในที่ที่เสียงดัง

พาคนในครอบครัวไปโรงพยาบาลบ่อยเนี่ยแล้วเจอแบบนี้เจอเจอยังไงคะ?
โอ้เครียดตั้งแต่ไปแล้วถ้าแบบนี้เอาจริงนะ
คนป่วยมันต้องนอนพักไงเออแล้วเสียงดังมันรบกวนนะครับ
พูดตรงนะฮะ แล้วจำหน้าคนอัดคลิปได้ไหมคะ?
คุณหน้าเขาอยู่นะ เขาเป็นครูวิทยาลัยเทคนิคกาลสิน
จำได้ไหมเคยตกเป็นข่าวครั้งที่ไปโวยวายตำรวจสภเมืองกาลสิน
ไปยึดรถมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษาเขาน่ะ นั่นแหละค่ะ
คนเดียวกันครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะอดรนทนไม่ไหวนะคะ
มาโรงพยาบาลนี่นี่คลิปนี้ ปุ้ยจำแม่นเนอะ
มาโรงพยาบาลกลางดึกได้ยินเสียงแบบนี้อดรนทนไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย
ควักโทรศัพท์มาถ่ายคลิปแท้เลยค่ะแล้วนำไปโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่า
คนป่วยต้องการพักผ่อนด้านหันลำโพงมาหาคนป่วย
มีจอสอนอบ้างไหมจิตสำนึกบ้างไหมนะคะ หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะอืม
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแล้วให้ข้อมูลน่าสนใจคุณ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
ทางกายภาพเนี่ยทางภูมิศาสตร์อะไรตรงไหนตั้งยังไงเป็นยังไงแต่มีคนในพื้นที่มาบอกข้อมูลน่าสนใจบอกว่า
ข้างหลังเนี่ยเป็นบ้านพักข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายหน่วยงานไง เลยต้องหันลำโพงมาทางโรงพยาบาลอ่านะคะ
บางคนก็บอกว่าเป็นเขตบริเวณโรงพยาบาลมันต้องงดใช้เสียงทำไมถึงเลือกสถานที่ข้างโรงพยาบาลมาจัดแบบนี้
แล้วเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาโดยเร็วนะครับพี่น้องนะนี่เกิดขึ้นที่กาฬสินธุ์เมืองน้ำดำนะจ๊ะ